หลังจากที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะถูกควบคุมตัวไว้เนี่ยนะครับ
แล้วเมื่อวานก็ไม่ได้รับการอนุญาตให้ประกันตัว
วันนี้คุณแม่ของแอมมี่บอกว่าจะยื่นขอประกันตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ด้วยการเตรียมเงินไว้ประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ
จากเหตุการณ์การวางเพลิงเผาหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมถนนงามวงวานเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ
โดยตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบาลได้นำกำลังเข้าจับนายชัยอมรแก้ววิบูลย์หรือแอมมี่
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีหมินสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ความผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
โดยการจับกลุ่มได้ที่ห้องเช่าไม่มีเล็กที่ตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครสิทธิยานะครับ
ซึ่งเรานำเสนอข่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบกันไปแล้วถึงช่วงของการจับกลุ่มนะครับ
ซึ่งมีหลักฐานจากภาพวงจรปิดที่เกิดเหตุนะครับคือในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ
บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้นะฮะขณะที่แอมมี่ใส่หมวกยืนอยู่หน้าจุดที่เผา
อยู่หน้าเรือนจำพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนยืนถ่ายภาพ
อีกคนเป็นผู้ชายก็นำโทรศัพท์ขึ้นมาคล้ายกับเซลฟี่ตรงจุดนั้นด้วยนะครับ
ก่อนจะเดินพ้นรัศมีกล้องวงจรปิดไปนะครับ
แล้วก็กล้องอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นขณะที่แอมมี่กำลังปีนขึ้นไปบนนั่งร้าน
ขึ้นไปตรงจุดก่อเหตุและมีดก็ตกลงมาแบบนี้นะครับ
ทำให้แอมมี่เองได้รับบาดเจ็บจากการตกลงมาจากนั่งร้านเนี่ยแหละครับ
แล้วก็ตำรวจบอกว่านอกจากหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ทางตำรวจจริงแล้วมีหลักฐานอื่นมากมายที่จะมัดตัวได้นะครับ
หลังถูกจับกลุ่มตัวและแอมมี่ได้ขอเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่แล้วก็เชิงกรานด้านซ้าย

แล้วก็แพทย์ประเมินว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ไม่จำเป็นต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
พนักงานสอบสวนสนประชาชื่นได้ยื่นคำร้องฝากขังต่อสารอาญา

ซึ่งแม่ของแอมมี่แล้วก็ทนายได้ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด เก้าหมื่น บาท
เพื่อขอประกันตัวอันนี้ยื่นเมื่อวานตอนเย็นนะครับ
แต่สารยกคำร้องการขอปล่อยตัวชั่วคราว
เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
แต่อนุญาตให้พนักงานสอบสวนควบคุมตัวไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจก่อน
และเมื่อวานหลังจากที่แม่รู้ว่าไม่สามารถประกันตัวได้นะครับ

จะมีการยื่นขอประกันตัวลูกชายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะเดียวกันแอมมี่ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ก

มีใจความบางช่วงบางตอนบอกว่า
การเผาครั้งนี้เป็นฝีมือของผม
และผมขอรับผิดชอบไว้เพียงผู้เดียว
และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเคลื่อนไหว

ผมรู้สึกละอายและผิดหวังในตัวเอง
การเผาครั้งนี้ผมยอมรับว่าเป็นความคิดที่โง่เขลา
และผมและทำให้ตนเองต้องตกอยู่ในอันตราย
หวังว่าจะได้พบกันใหม่ขอให้ทุกคนสู้สู้ต่อไปนะครับ
แล้วก็บอกว่าแต่การเผาครั้งนี้มีความหมายอะไรของเขานะครับ
เขาเขียนไว้หน้าเฟซบุ๊กเนี่ยนะครับ
ขณะที่บรรยากาศที่โรงพยาบาลตำรวจเช้าวันนี้นะครับ
หน้าห้องพักรักษาก็ยังคงมีตำรวจจากสนปทุมวัน

แล้วก็ประตูทางขึ้นชั้นห้าโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งพ่อและแม่ของแอมมี่พร้อมทนายความ

หลังจากที่ทราบว่าพนักงานสอบสวนสนประชาชื่น
มาสอบปากคำแอมมี่เพิ่มเติมที่โรงพยาบาลนะครับ
โดยพลตำรวจตรีจีรพัฒน์ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการ

ขณะนี้ทางพนักงานสอบสวนยังไม่ได้ออกหมายจับผู้ใดเพิ่มเติม
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
และระบุถึงตัวบุคคลที่ร่วมก่อเหตุทั้งหมดให้ชัดเจน
ว่าจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
แต่ว่ามันมีข่าวลือออกมาเป็นกระแสข่าว
ว่าตำรวจเข้าจับกลุ่มนางสาวยาริสา
ซึ่งเป็นเพื่อนสาวคนสนิทของแอมมี่
ขณะที่เตรียมเดินทางออกนอกประเทศ
หลังจากต้องสงสัยว่าร่วมก่อเหตุที่หน้าเรือนจำ

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ปฏิเสธเรื่องนี้นะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีการตามตัวจริงที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ขณะที่ได้ข่าวว่าผู้หญิงคนนี้เตรียมเดินทางไปญี่ปุ่น

พบแค่กระเป๋าเดินทางที่มีเสื้อผ้า
ก็เอามาควบคุมไว้เอามาเก็บไว้นะครับ
ส่วนผู้ต้องสงสัยที่เป็นชายที่ร่วมก่อเหตุนั้น

ทางตำรวจเชื่อว่าผู้ชายต้องสงสัยคนนั้น
อีกคนนึงเป็นแค่คนทั่วไปที่ร่วมชุมนุมเท่านั้นนะครับ
ก็นี่เป็นคืบหน้าล่าสุดนะฮะ